ได้ยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มโน้ตวิเศษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จริงหรือเปล่าวันนี้เรามีรายละเอียดมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ

กับข่าวคราวของนางเอกสาวหุ่นแซ่บปูปรายากับแฟนหนุ่มไฮโซโน้ตวิเศษ
ว่าทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยมีชาวเน็ตโพสต์ข้อความเล่าเหตุการณ์ที่พบเห็นว่า
ขณะที่สาวปูไปงานวันเกิดพ่อของตนเองที่ร้านอาหารย่านเพลินจิต

เจ้าตัวกลับถูกคุณแม่ว่ากล่าวด้วยความไม่พอใจ
ไม่อยากให้ลูกสาวเลิกรากับไฮโซหนุ่ม
ทำเอาบรรยากาศสุดชื่นมื้นของครอบครัวกลายเป็นตึงเครียดขึ้นมาทันที
สาวปูทนไม่ไหวขอปล่อยโฮออกมาซะตรงนั้น
ชนิดที่ร้องไห้จนเครื่องสำอางหลุดออกหมด
อีกทั้งยังไร้เงาของว่าที่ลูกเขยในงานอีกด้วย
พบว่าพักหลังมานี้ก็ไม่ได้เห็นภาพคู่สุดสวีทเหมือนที่ผ่านมา

งานวันคล้ายวันเกิดของชมพู่อารยาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม
เช่นเดียวกับฝ่ายชายที่โพสต์ภาพคู่กันล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว
ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ต่อสายตรงสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับนางเอกสาว
ซึ่งเจ้าตัวยังไม่พร้อมจะพูดถึงเรื่องดังกล่าว
ตอบเพียงสั้นๆว่าตอนนี้อย่าเพิ่งโทรหาปูโดยตรงเลยค่ะ มีอะไรโทรหาผู้จัดการส่วนตัวปูดีกว่า ขอโทษจริงๆนะคะ
ด้านผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวตอบเช่นเดียวกันว่าปูปรายายังไม่สะดวกตอบคำถามถึงเรื่องดังกล่าว
ทั้งนี้นางเอกสาวมีคิวออกงานอีเวนต์ในวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ ซึ่งคงต้องรอฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของเธอเองค่ะ